นาทีปิดฉากการเมืองปารีนาชาวบ้านจุดประทัด

ผมเห็นข่าวนี้ผมรีบไปดูรายละเอียดเลยนะว่าเฮ้ยเฟคนิวเปล่า

มีจริงมีภาพปรากฏออกมาเลย
แต่อย่างที่ทราบกันก็คือสารดีกาเนี่ยวินิจฉัยแล้ว
ก็คือให้พ้นสภาพการเป็นสสเลยสำหรับสสปรินาไกรคุปนะครับ
สราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตด้วย
นี่เป็นการประหารทางการเมืองเลยก็ว่าได้
เรียกว่าวิบากรรมของคุณปรินาได้ไหม
ใช่ฮะหลักก็คือนี่แหละคดีลุกป่า
ที่จังหวัดราชบุรีไปทำฟาร์มไก่นะฮะ

ตอนที่สารอ่านคำวินิจฉัยเนี่ยนะ
คุณเอ๋ปารินาไม่ได้ไปเองนะ

ก็คือนายธิวาการกระสังครับไปฟังแทน
โดยสารดีกาวินิจฉัยว่า
การที่นางสาวปารินาครอบครองที่ดินเกินห้าสิบไร่
โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์และขาดคุณสมบัติ
ไม่ได้มีอาชีพเกษตรกรไม่ใช่ผู้ยากไร้
เพราะมีทรัพย์สินที่ยื่นไว้ต่อปปชถึง๑หกสิบสามล้านบาท
ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม
เท่ากับเป็นการกีดกันผู้ยากไร้ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์
การทำกินในที่ดินของรัฐ
ส่วนข้อชี้แจงที่ว่าครอบครองเอกสารสิทธิ์ทำกิจการต่อจากบิดานั้น
สารท่านพิเคราะห์บอกว่าจะต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและความเป็นธรรม
การคืนที่ดินภายหลังไม่สามารถเป็นเงื่อนไขอ้าง
ว่าไม่ฝ่าฝืนจริยธรรมได้
ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ใช่แล้วครับ
นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่
เพิกถอนสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต

และยังเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปีก็คือไปเข้าคู่หาการเลือกตั้งไม่ได้นะครับ
มีคำสั่งก็คือ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ ครับ
แต่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แปลว่าตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมหก
นี่ฮะด้านนางสาวปรินา ให้สัมภาษณ์เลยคือเมื่อวานสื่อก็อยาก
ถามอยากถามว่าเออคุณปรินาคุณเอ๋คุณเป็นยังไงบ้าง รับโทรศัพท์ด้วยนะ เออรับโทรศัพท์ด้วย รับ
น้อมรับคำวินิจฉัยของศาลนะแต่ตอนนี้ขอไปทำใจก่อน
ยังตั้งสติไม่ทันตอนนี้นี่ตัวชาเลยทำใจอย่างเดียว
ไม่ต้องทำพื้นที่แล้วเหมือนคนตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยง ไม่เหลืออะไรแล้วครับ

ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคุณปารีนาถ้าไล่ลำดับย้อนไปถึง
ช่วงแรกที่เธอเข้ามาทำงานก็พบว่า ตุลาคมปีหกสองเนี่ย ตอนแรกตอนนั้นจำได้ใช่ไหมเธอออกมาเปิดเผยว่าเนี่ยมีชาวบ้านนะเขาเดือดร้อนเพราะว่าถูกยึดที่ทำกินจากแม่ของนักการเมืองดังคนหนึ่ง เออพูด กันตรงๆนะแม่ของ คุณธนาธรนะ แล้วก็คุณปรินาบอกว่าเธอจะออกมาเรียกร้องทก็คุณแม่ของธนาธรนั่นแหละ ค่ะ ค่ะ วงคืนที่ดินผืนนั้น แต่หลังจากนั้นนะสิไม่นานนะครับมีคนมาแฉกลับฮะ มีคนมาแฉกลับว่าที่ดิ อืม ค่ะ

ไม่เสียสิ่งที่เรา ไม่เห็นไม่ ให้
ใจจดแม่อยากนี้ไม่เคย ไม่มี แต่เราใจ ของเราออกปฏิบัติโชคชะตา

นางสาวปารีนานะครับยังโพสต์ข้อความระบายความรู้สึกบอกว่า
ตลอดเวลาเกือบยี่สิบปีบนถนนการเมือง
ไม่เคยสอบตก ทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แต่ถูกพิพากษาลงโทษอย่างรุนแรงไม่สามารถสมัครอะไรได้ตลอดชีวิต
เปรียบได้กับการลงโทษสูงสุดถูกประหารชีวิตทางการเมือง
จากที่ดินของพ่อที่ให้มา แม้ไม่ได้เป็นผู้แทน
แต่จะขอยึดมั่นอุดมการต่อไปและจะได้พบกันอีก
ผู้แทนบ้านบ้านฉบับปารีนา แล้วก็ข้อความสุดท้ายนะครับแบบ
มีนัยยะ เกมในสภานะฮะหมายถึงจบแล้วเกมแล้วในสภา
แต่พบกันอีกเร็วนี้นอกสภานะคะ

เป็นนักการเมืองย่อมจะมีคนชอบและไม่ชอบ

ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้หลังจากรู้ข่าวว่าสารท่านสั่งให้นางสาวปารีนา
พ้นจากการเป็นสสเขตสามราชบุรีตัดสิทธิทางการเมือง
มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในอำเภอโพธารามครับรวมตัวกันไป

ไปจุดประทัดเป็นแสนนัดครับ
นายวิโรธกรกิจนะฮะอายุสามสิบแปดปีชาวบ้านในตะบนเขาชะงุ้ม
เดี๋ยวนะจุดประทัดนี่คือ

ไม่ใช่ครับนะฮะชาวบ้านออกมาจุดประทัดเฉลิมฉลอง
การได้ประชาธิปไตยคืนมา และจะได้เลือกตั้งใหม่ ค่ะ
เนื่องจากที่ผ่านมามีสอสอที่ไม่ถูกใจประชาชน
ผมไม่ได้พูดนะพี่วิโรธก็พูดลองฟังพี่เขาอีกที

นะครับเหมือนอย่างเราได้เลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่เพื่อค้นหา
นะครับสสที่ว่าจะมาพัฒนา
นะครับจังหวัดราชบุรีเขตสามนะครับ
บ้านเรานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็สอสอก็ที่เราผ่านมาก็คือว่าอาจจะไม่ถูกใจประชาชนนะครับ
ที่ว่าพัฒนามาเราก็อยากได้สสที่ว่ามาพัฒนาบ้านเราอย่างจริงจัง
นายวิโรธระบุว่าชาวบ้านพากันจุดประทัดฉลองกันเกือบทุกหลัง
เฉพาะนายวิโรธคนเดียวจุดฉลองไปหนึ่งแสนนัด
และอนาคตอยากจะได้สอสอที่รักท้องถิ่นมาบริหารด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
เพื่อให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ